ดูกันหน่อยนะครับเขาบอกว่าแตกตื่นฮือฮากันเลยทีเดียว
ไปเจอกับงูเขียวฝังตัวอยู่ในรถคันสีเขียวออกมาลากเลื้อยให้ได้ดูกัน

นี่รถคันนี้เห็นแล้วใช่ไหมทะเบียนอะไร
ชัดเจนเอาให้ดูกันก่อนเลยเหรอ
นี่ให้ดูทะเบียนกันไว้ก่อนจะได้จำกันเอาไว้
คนนี้นี่แหละครับพี่เจ้าของนะครับเขาก็ไปแจ้งไงบอกว่า
พี่จ๋าพี่จ๋าช่วยมาดูหน่อย

ไปเจอกับงูเขียวที่มันซ่อนตัวอยู่
ถึงกับพังงะเลยล่ะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเธอไปส่งคุณลูกไปโรงเรียน
ขากลับจะเอารถเข้าไปในบ้าน

สุดท้ายอยู่งูเขียวมันมาโผล่อยู่ตรงด้านหน้า
ก็เห็นงูเขียวก็ตกใจสินะ

ตายแล้วยังไงล่ะทีนี้

เจ้าของก็คือคุณนารีอุทัยวัฒน์นะครับ
เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไปลองฟังเสียงยืนยันอีกทีแล้วกันนะครับ

ไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วทีนี้จะเข้าบ้าน

ค่ะ พอมายังไม่ได้เข้าบ้านเลยพอ
เห็นหัวมันโผล่ก็เลยเนี่ยจอดอยู่หน้าบ้านเลย

แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็แจ้งกู้ภัยค่ะ หนึ่งเก้าหนึ่ง

ลากเลื้อยวิ่งซ้ายออกซ้ายออกขวา
โอ้โหมันชุลมุนชุลเก
นี่ต้องใช้สามคนจับงูเขียวตัวเท่านี้เลยนะเนี่ย

สุดท้ายไปไม่รอดครับเจ้าหน้าที่

คือมันเป็นงูเขียวที่ไม่มีพิษ

ต่อให้มีพิษหรือว่าไม่มีพิษ

ยังไงซะคุณผู้ชมก็ฝากระวังไงนะฮะ
เพราะว่ามันไม่ได้มาเฉพาะหน้าฝนอีกต่อไปแล้ว

ดิฉันอยากจะเห็นทะเบียนรถอีกทีหนึ่ง เอ้างั้น
เห็นมันขึ้นสีเขียวรถรถก็แปลกด้วยนะ
นี่ให้หมดเลยทั้งทะเบียนบ้านแล้วก็ทะเบียนรถ

น้องใบตองไม่อยู่เนี่ยไม่ได้มาเห็นของดีแบบนี้เลยอะ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมขอย้ำและการใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เราให้ดูเฉยว่ารถคันนี้ทะเบียนนี้งูมันเข้าไปอยู่ที่บ้านเลขที่นี้

เป็นยังไงบ้างสบายดีนะพี่เรื่องราวเป็นยังไงเล่าสู่กันฟังนะ